บรรดาจิตอาสานะครับที่ตั้งใจมาแจกน้ำดื่มรวมทั้งอาหารให้กับประชาชนที่เดินทางเข้ามาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับก็ขอความร่วมมือให้ประชาชนที่ไปรับของนั้นเข้าคิวแล้วก็ต่อแถวอย่างมีระเบียบด้วยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และจะขอเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ อ๋ออันนั้นเหตุการณ์แรกเลยที่ที่

ไปทอดกระถิ่นที่วัดพนันเชิงลูก
ได้กราบเพื่อนตอนนั้นตอนนั้นยายยังเล็กอยู่

ก็ได้กราบท่านนะคะได้ไปกราบท่านแล้วก็ลงพระนาม

ไม่อย่าให้เล่าเลย
ได้ประกาศท่านก็ดีใจแล้วลูก
โอ้โหปลาบปลื้ม ชื่นใจสมที่ ความต้องการนะครับ

ขอพร ผมเองนึกว่าพระองค์ท่านยังอยู่ครับ
เหมือนกับที่พระองค์ท่านยังอยู่เลย
ขอบารมีท่านคุ้มครองประเทศไทย
เคยเจอที่ชุมพรตอนที่ท่านไปหนองใหญ่
ไปที่โครงการพระราชดำริแก้มลิง
ผมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าด้วยในก็ตอนนั้น
ใกล้ที่สุดแค่นิดเดียว
เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแท้ๆชาวชุมพร

ด้านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร

เดินทางมาร่วมแจกของกับสมาคมแม่บ้านตำรวจ
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีคนรับของแจกจากจิตอาสา
แล้วนำไปจำหน่ายต่อที่บริเวณคลองหลอด
โดยขอความร่วมมืออย่าดำเนินการในลักษณะดังกล่าวค่ะ ก็ขอความร่วมมือแล้วกันว่า สิ่งที่ พวกเราชาวไทยทุกคนน่ะช่วยกัน
นำสิ่งของมาให้นำอาหารหวานข้าวมาให้หรือทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ยได้รับความ บริการหรืออำนวยความสะดวกในทุกๆด้านเพราะนั้นมีบางคนที่ไปทำเยี่ยงนี้เนี่ย ก็ พวกเราสมควรที่จะประณามหรือไม่ก็ลองดูแต่ก็ขอความร่วมมือแล้วกัน

เขาเอามาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กินได้ใช้
ไม่ใช่เอาไปขายนะครับ

เอา เท้าลาน้ำหรือเปล่า
เช่นเดียวกับจิตอาสาที่ฝากไปถึงผู้มาเข้าคิว
รับของแจกว่าควรมีระเบียบวินัยค่ะ
ก็คือตรงนี้นะคะอยากให้เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
ตรงที่เราปฏิบัติมาใช่ไหมฮะ
คนหนึ่งก็คือชิ้นหนึ่งแต่บางคนเอาไปหลายหลาย
แล้วคนหลังล่ะคะเราไม่เผื่อแผ่ตรงนั้นเหรอ
ทำไมเราไม่เอาเดินรอยเท้าของพ่อ
ที่เราตั้งใจมาตรงนี้มั่งนะคะ
คือตรงนี้แล้วพอแล้วคือพอแต่ว่าคนหลังนะคะ
เราเอาตรงนี้พูดแล้วมันกินใจนะฮะ
มาด้วยใจมาด้วยใจกันทุกคนกว่าจะลงตรงนี้ได้

ก็คือหนึ่งก็คืออย่ารัดคิว

ไม่ใช่ว่ารับไปสี่ถุงห้าถุงอ้างว่าพาไปให้คนโน้นไปให้คนนี้
ครับอันนั้นถือว่าไม่มีมารยาทนะฮะฉะนั้นก็อยากจะฝาก
เพราะว่ามันยังมีอีกเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาคใต้
จากยะลาพัทธลุงสงขลานครศรีธรรมราช ชุมพร
ที่ประชาชนพร้อมที่จะนำผลิตผลการเกษตร
จากสวนเกษตรของพี่น้องประชาชนนะครับที่บริจาคมาให้ฟรีๆ
เจ้าหน้าที่ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงจิตอาสา
ที่จะนำอาหารและสิ่งของมาบริจาคในช่วงเวลานี้
สามารถนำไปไว้ที่ศูนย์ประสานงานอาสาสมัคร

และจากนั้นจะมีอาสาสมัครที่ลงทะเบียนไว้
นำสิ่งของออกไปแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อไปค่ะ
และในวันนี้นะคะสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชน
ลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ